เพราะว่าคู่ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดนั้น

เป็นเกมคู่ระหว่างกรมทางหลวงนะครับ
อันดับแปดเจอกับเกษมบัณฑิตอันดับสิบสอง
เกมเนี่ยคือดูแล้วเนี่ยเกษมบัณฑิตเป็นรอง

เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำ

ได้ประตูครับจากทศพรโอทอง

เกียรติยศแชล่มเขตตีเสมอให้กับกรมทางหลวงครับ

ก่อนจะถึงประตูนี้ก่อนครับ
เป็นภาสกรสกลวารียิงนำสองหนึ่งนะครับ

จังหวะบอลซ้ำดาบสองยิงยัดไส้ของอันตชัยครับ

ยิงสองประตูทำให้เกษมบัณฑิตพลิกแซงเป็น

ธีรพัฒน์อัดเดชยิงตีเสมอ สามสาม นาที สามสิบห้า

แล้วพอตัดแล้วปุ๊บเขียเสียประตูเลยครับ

คือตอนแรกอาจจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับ

ทางหลวงแต่สุดท้ายไม่สามารถนะครับ
ยิงประตูที่ห้าได้จบเกมเลยแบ่งแต้มกันไป
นี่แหละครับความสนุกสุดมันของฟุตซอลนะครับ

มีการท่าเรือเจอกับบางกอกซิตี้ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ
แล้วก็มีนนทบุรีเจอกับศรีสะเกษ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและสุราษฎร์ธานีเจอกับ พี ที ที Blue Wave นะครับในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเช่นกันนะครับ